คุณผู้ชมครับมาดูอลังการงานวิวา
ช่วงนี้คุณผู้ชมหลายท่านอาจจะได้รับการ์ด
การ์ดเชิญไปงานวิวาเยอะช่วงนี้เขาแต่งกันเยอะนะ
เขาแต่งกันเยอะช่วงปลายปีแบบนี้ค่ะ

ช่วงวันที่สองวันเสาร์ที่สองกับวันที่เก้า
ที่เก้าพฤศจิกายนนะฮะดังนั้นหลายคนไปงานแต่ง
แต่ว่างานแต่งที่คุณไปจะใหญ่อลังการ
เท่ากับงานช้างงานบิ๊กงานใหญ่นี่หรือเปล่าคุณ
โอ้ นี่ นี่ตกใจนึกว่าแบบงานแฟร์ที่เมืองทองอะไรแบบนี้ ใหญ่ ไหม
นึกว่างานแฟร์หรือไม่ก็งานคอนเสิร์ต

แล้วก็นี่คือภาพถ่ายที่ช่างภาพหนุ่มคนหนึ่ง

ผมเองยังตกใจนี่ผมถ่ายงานแต่งจริงใช่ไหม

แต่ยังไงก็ตามขอแสงความยินดีกับเจ้าบ่าวเจ้าสาวนะครับ

แล้วคุณพอคนเห็นภาพนี้ในโลกโซเชียล

นอกจากไปแสดงความยินดีกับเจ้าบ่าวเจ้าสาวแล้ว
ก็ยังแชร์กันออกไป หนึ่งหมื่นห้าพัน ครั้ง
แล้วก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่ามันใหญ่จริง

งานนี้ที่เขาแชร์กันในโลกโซเชียลมีเดีย
เขาบอกว่างานนี้เป็นงานที่ทำให้แขกอยู่กับงาน

เพราะว่าเจ้าบ่าวเจ้าสาวเขาจัดการเอง
บริหารจัดการเองแล้วเขาบอกแบบนี้นะครับ
แขกเยอะมากแต่เจ้าบ่าวก็คือกำนันแต่
และเจ้าสาวก็คือคุณหมอพีชซึ่งเป็นเพศรัชกรนะครับ
กำนันแต่เนี่ยมีเพื่อนมีฝูงเยอะอ้าว
มีทีมงานเป็นเพื่อนพี่น้องที่รู้จักกัน

ใช้ในการดูแลจัดการแขกเกลือญาติหรือว่าใครที่มาในงานนะฮะ
ซึ่งญาติใครเพื่อนใครก็จัดให้นั่งในโซนเดียวกัน
ญาติญาติหรือเพื่อนนั้นจะได้คุยกันถูกคอ

แล้วก็อยู่กันยาวไปกับเจ้าบ่าวเจ้าสาวนะฮะ
ก็เลยปรากฏเป็นคนที่มาร่วมงานเยอะแบบนี้
และอยู่กันจนจบงานนะครับ
แล้วก็ที่แขกเยอะขนาดนี้คือ สองพัน กว่าคนคุณ
เพราะว่าตัวเจ้าบ่าวคือกำนันแต่นะฮะ
มีคุณพ่อก็เป็นอดีตกำนันก็เลยมีคนรู้จักเยอะนะครับ
ก็เลยกลายเป็นงานใหญ่เมืองไข่แดงเลย
ก็คือเมืองสุราธานีนะฮะ
เขาบอกว่าเจ้าบ่าวเจ้าสาวเนี่ยนะเตรียมงานนานปีนึง
เพื่อที่จะได้รู้ว่าดีจริงสมคำร่ำลือหรือเปล่า

คุณเป็นพิธีกรงานแต่งมาเยอะแล้วเห็นใหญ่ขนาดนี้ไหมล่ะ
ไม่เคยเจอใหญ่ขนาดนี้เหมือนกันเพราะว่าแขกสองพันกว่าคน
งบในการแต่งงานนี้เขาบอกว่าใช้งบไปประมาณสองล้านกว่าบาท
บริหารจัดการได้ดีสุดยอดมากเลยนะคะ
ดีด้วยครับกำนันแต่กับคุณหมอพีชนะฮะ